ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เจตนาเป็นยังไงไม่รู้นะคะ

คุณนัทพงศ์คะระหว่างพระสงฆ์รูปหนึ่ง

ถ้าไม่ตรงปกอาตมาไม่รับ
เก็บเงินปลายทางใช่ไหมเนี่ย เก็บเงินปลายทาง
รายเดอร์ก็เดือดร้อนสิคะเพราะว่าของไม่ใช่ของรายเดอร์
รายเดอร์เป็นคนส่งโอ้โหโตเถียงกันไปมา
ต้องมีคนอื่นมาช่วยดูค่ะ
ครับผม โอ้โหไม่รู้จะจบยังไงเลย
หลวงพี่ก็บอกว่าก็ต้องแกะดูของก่อน

รายเดอร์บอกผมไม่เกี่ยวผมเป็นคนมาส่ง

เนี่ยค่ะ หลวงพี่ยังบอกอันนี้ถ้าเปิดมาไม่ตรงปกนะครับ
ข้อหาสมรู้ร่วมคิดหลอกลวงพระ โตเถียงไปกันใหญ่เลยค่ะ
รายเดอร์ก็พยายามอธิบายเขาเป็นเพียงพนักงานส่งสินค้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการซื้อขายถ้าหลวงพี่แกะซองแล้วไม่จ่ายเงินเขาก็ต้องรับผิดชอบก็เลยไม่จบนะคะ
คือหลวงพี่ก็ยังยืนยันคำเดิมที่จะแกะสินค้าก่อนโต้เถียงกันอยู่นานค่ะ
เถียงกันที่วัดแห่งหนึ่งนะคะสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่บ้านแม่บอน
ตำบลตากออกอำเภอบ้านตากจังหวัดตากค่ะ
จนกระทั่งพระสงฆ์ลูกศิษย์มาช่วยกันเจรจาค่ะ
บอกว่าเนี่ยถ้าไม่ใช่สินค้าที่สั่งก็ไม่ต้องรับ
แต่ถ้าสั่งก็ต้องจ่ายเงินก่อนแล้วค่อยแกะของนะมันถึงจะถูกต้อง
ก็ต้องมีคนกลางบุคคลที่สามมาช่วยอธิบาย
หลวงพี่ก็บังคับให้รายเดอร์ถอดหมวกกันน็อกและถอดแมสออก
หลวงพี่จะถ่ายรูปรายเดอร์ก็ไม่ทำรายเดอร์ก็กลัวอันตรายเหมือนกัน

ก็เจรจากันอยู่นานค่ะพระรูปอื่นออกมากันหมดมาช่วยกันเกลี้ยกล่อม
สุดท้ายนะคะหลวงพี่ยอมจ่ายค่าสินค้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาท

ก็พบว่าเป็นของที่สั่งเองตรงปกค่ะ

แยกย้ายเถียงกันอยู่นานเลยค่ะ